นี้รอปภเจ็บระหว่างปฏิบัติหน้าที่เลยประตูเบอร์เลอร์เลยครับ
คุณผู้ชมฮะประตูเหล็กอะมันล้มทับล้มทับเจ็บยังไงบ้าง
โหนกแก้มแตกกดทับเส้นประสาทจอตาตาพร่ามัว
บางส่วนของใบหน้าเนี่ยประสาทมันตายฮะนี่ครับตอนโดนใหม่ ค่ะ
โอ้โห นี่คือสภาพของนายสังวานรถรื่นนะครับ
อายุสามสิบสองปีพี่เขาเป็นรอปภรอปภที่ประสบอุบัติเหตุ
ในพื้นที่ก่อสร้างย่านอำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรีครับ
เมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมา
ตอนเข้าเวรกะกลางคืนนะครับไปปิดประตูตามปกตินั่นแหละ
แต่ประตูมันล้มทับโอ้โห ดูตาดิ นะฮะ โอ้โ ฮ
ระหว่างหันหลังเดินกลับไปนั่งที่ป้อมยามนั่นแหละ
ได้รับบาดเจ็บสาหัสครับอย่างที่ผมนำเรียน
กระดูกโหนกแก้มแตกโอ้โหดูประตู ประตูใหญ่หนักเลยอะ
มันไปกดทับจอประสาทตาครับตาพร่ามัว
เห็นเป็นภาพซ้อนต้องผ่าตัดฮะ
เมื่อวันที่เจ็ดกรกฎาคมโดยใส่แผ่นรองกระดูกนะครับ
เป็นแผ่นพลาสติกแล้วก็เส้นประสาทบริเวณใบหน้าบางส่วน

คือหน้าปากจมูกมันจะชาไปหมดเลยครับคุณผู้ชม
อกจากนี้ยังปวดตรงกระดูกรอบตาด้วยนะครับ
แล้วก็กระดูกก้นกบด้วยหัวไหล่ซ้ายเจ็บซี่โครงขวา
คือเจ็บทั้งตัวว่างั้นเถอะนะฮะ พี่สังวานรอปภผู้ได้รับบาดเจ็บเล่า
บอกว่าหลังเกิดเหตุนะก็มีแค่บริษัทรอปภเข้ามาดูแล
แต่บริษัทก่อสร้างเนี่ยยังไม่เคยมาคุยสักครั้ง
ก็เลยเรียกร้องให้บริษัทก่อสร้างมาเคลียร์หน่อยได้ไหม
เยียวยาค่ารักษาพยาบาลหน่อยได้ไหม
มาแสดงความรับผิดชอบหน่อยได้ไหม

สิ่งที่เราต้องการที่เราออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมให้ตัวเอง

ให้ทางบริษัทสายงานเขามาคุยมาเคลียร์กันดีกว่าครับ อืม
เพราะว่าหลังจากที่มันเกิดเรื่องเขาไม่เคยมาคุยกับเราเลย
มีแต่มาแบบไม่ไม่เป็นทางการครับ มีแต่เจ้าหน้าที่ safety เขามาเป็นการส่วนตัว มาเยี่ยมเป็นการส่วนตัว ครับเจ้าหน้าที่ safety
เขาก็คอยประสานงานให้อยู่
แต่ผมก็ไม่ทราบว่าทางผู้บริหารของเขา ทำอะไรอยู่อะไร
เขาบอกว่าเรื่องมันอาจจะล่าช้าหน่อยนะให้รอหน่อย
ตอนนี้สภาพร่างกายเราก็อย่างที่เห็นถูกไหมครับ

น่าเห็นใจพี่เขานะ

เอาทนายความเกียรติคุณต้นยาง
ระบุว่าในสังวานรอปภได้รับบาดเจ็บหนักเลยนะ
เป็นข้อความประมาทของบริษัทก่อสร้างที่ทำประตูไม่ดี
แล้วประตูมันก็ล้มทับลงมาแบบนี้
ก็พาไปแจ้งความที่สพไซน้อยแล้วนะครับ
ฝากสพไซน้อยช่วยประสานเป็นตัวกลางหน่อยนะคะ
ให้ทางบริษัทไซส์งานช่วยมาดูพี่เขาหน่อยค่ะ
พี่สังวานค่ะได้รับบาดเจ็บจากการที่ประมาท
แล้วก็ไม่ทำให้เรียบร้อยนะคะจนเกิดเหตุการณ์นี้